ไปต่อกันที่ข่าวของโตโน่กันหน่อยอย่าเพิ่งเบื่อ
พูดเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้เขาลงมือว่ายน้ำกันแล้วจริงนะคุณผู้ชม
คือลุ้นกันมาหลายวันแล้วนะคะรวมไปถึงหลายคนจับจอง
ที่พงที่พักนะร้านอาหารแถวนครพนมเนี่ยโอ้โหเต็มแทบทุกที่แล้วค่ะ
ภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงของโตโนภาคินนะตอนนี้ไหว้กันไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เกือบครึ่งทางแล้วค่ะแล้วอย่างที่ทราบกันดี
ยอดบริจาคตอนแรกเขาตั้งเป้าไว้สิบล้านเท่านั้น
ทะลุไปแล้วสามสิบหกล้านแล้วก็มันทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วยนะคุณผู้ชม
แต่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูหนึ่งกำลังใจสำคัญของโตโน่
น้องนิชาไงนอกจากไปเกาะติดภารกิจนี้แล้ว
ค่ะเมื่อเช้าคุณดูสวยมาก
น้องไปร่วมนำทีมเป็นนางรำนะ
รำบวงสวงพญานาคเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เอาเลิกเอาชัยให้ภารกิจของพี่โน่เนี่ย
สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
ข้างนิชาก็สวยใช่ไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใครบ้าง

น้องนิชานะคะนำทีมเพื่อนดารานักแสดงเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นฮาน่าลีวิสไข่มุกรุ่งรัฐ
น้องแม็กกี้อาภาน้องแบมบี้สิรินโสพิษ
น้องแป้งดารันน้องพิมนะคะ
แล้วก็น้องอีฟไอโวรินนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงน้องต้องตาแสงระวี
ใครอะน้องสาวของโตโน่ไง
ร่วมไร่รำบวงสวงพญาศรีสัตนคราชค่ะ
ร่วมกับนางรำชาวนครพนมอีกกว่าสองร้อยชีวิต
การแสดงเนี่ยเขาเปิดกันด้วยสองเพลงคุณผู้ชม
รำศรีโคตบูลแล้วก็เพลงออนซอนนครพนม
ท่ามกลางประชาชนที่เดินทางมาร่วมชม

แล้วก็ลุ้นให้โตโน่และทีมงาน
แคล้วคลาดปลอดภัยให้ทำภารกิจได้สำเร็จนั่นเอง
หนึ่งคนไหว้หลายคนให้
พิธีรำบวงสวงนี้ค่ะทุกคนตั้งใจจะรำถวาย

ขอพรให้ภารกิจวันนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ข้างน้องนิชาค่ะน้องไข่มุกรุ่งรัฐ

คือมีความผูกพันกับพี่โตโน่ยังไงรู้ไหม

คือเคยมากับพี่โตโน่

คือคู่นี้เขาเคยเล่นภาพยนตร์ด้วยกัน
ศพพักเซียน จำได้ใช่ไหม จำได้จำได้
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการมาของไข่มุก

เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าดวงมันผูกพันกันมากับพี่โตโน่

เพราะฉะนั้นตั้งใจรำเลยค่ะ

น้องนิชาชุดแดงสวยเลยคุณ

เป็นการรำบวงสวงครั้งแรกในชีวิต
หน้าองค์พญาศรีสัตนคราชแล้วก็ประชาชน

น้องเนี่ยโอ้โหยิ้มแบบหวานเลย

เพราะว่าตั้งใจมากมาซ้อมกันหลายรอบแล้ว
เมื่อวานน้องก็แอบมาซ้อมด้วยเหมือนกันนะ

ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยในชีวิตของเธอค่ะ

พี่โตโน่นะคะจะทำภารกิจนี้ได้สำเร็จด้วยค่ะ

นี่เป็นอยู่ในช่วงของการพักขึ้นมานะฮะ

อันนี้คือพี่น้องฝั่งที่สปลาว

หลังจากที่โตโน่ไหว้ข้ามโขงขึ้นมานะ
คุณผู้ชมก็กำลังเดินทางกันอยู่นะ

เว้นที่เว้นช่องว่างให้เขาหายใจกันด้วย

แฟนก็อยากเป็นกำลังใจให้
เพราะว่าเขาทำเพื่อสองโรงพยาบาล

ทั้งฝั่งไทยฝั่งสปลาวนะคะ

ตอนนี้ยอดบริจาคก็ทะลุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจาก
คาดหวังไว้ว่าสิบล้านใช่ไหม
ตอนนี้สามสิบหกล้านอย่างที่เชอรี่บอกไปเนาะ
ดังจริงนะพี่น้องสวปลาวก็ดีใจ

เขาก็จะมาดูละครเขาจะรู้จักดาราไทย

ก็จะระยะทางอย่างที่เราทราบกันนะ
วายไปกลับ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ